มีผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความให้ตำรวจนั้น
ช่วยตามหาสามีเพราะหายไปสองวันแล้วหาตัวไม่เจอ
ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิด

พบว่าจู่สามีเดินอยู่ที่หัวเรือ
สักพักหนึ่งวูบหน้ามืดจมน้ำหายไป
แล้วก็เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมนะครับ
พนักงานสอบสวนสพนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอายุทยารับแจ้งนี่
มีการไปพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งศพในแม่น้ำป่าศักดิ
ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นนายวิรัติอาวรจิตอายุสี่สิบสองปี
อาชีพเป็นคนเดินเรือสินค้าที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่หกมกราคม
ตามที่ภรรยาเขาได้ไปแจ้งความเอาไว้นะครับ

สงสัยสามีหายไปไหน
หายไปตั้งแต่วันที่หกหายังไงก็หาไม่เจอติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
จนถึงวันที่เจ็ดข้ามวันข้ามคืนไปก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดที่ท่ามเรือซิ
เห็นภาพสามีไหมนะฮะทีนี้ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดที่ท่าเทียบเรือบรรทุกสินค้า
บริเวณหมู่หนึ่งตะบนบารกรรมพบว่าในกล้องเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้
เห็นสามีกำลังเดินอยู่บนเรือสักประมาณห้าโมงเย็นของวันที่หกมกราคม
เดินอยู่บนเรือสินค้าที่จอดเทียบท่าอยู่ เดินไปเดินมาสักพักหนึ่งคุณผู้ชม เดินเดินเดินอยู่
เหมือนจะวูบเหมือนจะหมดสติไปแล้วตกไปเลยหัวทิ้มลงไปเลย
เพราะว่าหมดสติไปแล้วนะฮะทีนี้ภรรยาพอเห็นภาพโอ้โห
ก็เลยแจ้งตำรวจประสานจัดกำลังนักประดาน้ำ
พร้อมกับเรือท้องแบนออกค้นหาไปดำน้ำดูตามจุดที่เกิดเหตุ
ที่เรือจอดเทียบท่าแต่ไม่พบแต่ว่าช่วงสายของเมื่อวานคือวันที่แปด
มีคนแจ้งพบศพลอยน้ำมาไปตรวจสอบใช่หรือเปล่า
พอไปถึงใช่เลยครับ เป็นสามีของตัวเองนะฮะ ใช่จริง

ข้างซ้ายเดินมาข้างขวาที่เราเห็นนะนะ
แล้วเขาอะเหมือนจะมือมือจะเท้าพุกจะนั่งแล้วมันพาดอะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาวูบไหม เขาอดนอนด้วยอะ เป็นโรคประจำตัวไหม
มีค่ะลมชักแล้วก็ความดัน อ๋อมีโรคประจำตัวด้วย ใช่
โรคลมชักความดันด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนด้วยค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุทำให้วูบลงไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คาดกันว่าผู้ตาย
ก็อย่างที่บอกไปแหละเป็นโรคประจำตัวแล้วก็อาจจะกำเริบขึ้นมาทันที
แล้วก็ทำให้หมดสติหน้ามืดวูบตกไปในแม่น้ำไม่มีคนเห็น
แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทำให้จมน้ำเสียชีวิตนะครับ